ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย
เราเคยนำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้ว
เป็นภาพกล้องวงจรปิดเหตุการณ์สิบสองรุมหนึ่ง
คนนั้นเป็นช่างไฟไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วไปมีเรื่องกับหนึ่งในสิบสองคนนั้น
สุดท้ายตามมาทำร้ายกันปางตาย
คุณผู้ชมจับได้แล้วสิบสองคน
ผู้บาดเจ็บทำร้ายเขาก่อนนี่ฮะ
รุมกระหน่ำเอาเก้าอี้ฟาดเขาปางตายเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้คนที่ถูกทำร้าย
เป็นช่างไฟฟ้าเขาก็ไปเที่ยวสถานบันเทิง

ที่กรสินนะฮะถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบสองคน
รุมทำร้ายร่างกายใช้ไม้ตี
ใช้เก้าอี้กระหน่ำตีจนบาดเจ็บสาหัสสมองบวม
ส่วนเพื่อนถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บก็เย็บหลายสิบเข็มเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรรผู้กำกับการสพเมืองกรสิน
แล้วก็นายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเข้าไปเยี่ยมอาการ
ผู้บาดเจ็บก็คือในจักรพงศ์สมวิไล ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ
ก็ให้นอนพักดูอาการหลังจากทำการเอ็กซาเรย์สมองตามร่างกาย
ข้อมือแตกนิ้วแตกมีรอยฟกช้ำมากมายที่มือด้านขวาถูกตีก็แตก
เพราะว่าเขาใช้มือป้องกันตัวเองนะฮะเอาบังเก้าอี้ต่างนะฮะ
วัยรุ่นก็ตีที่ศีรษะอยู่เขาก็เอามือบังแต่ว่าก็บังไม่ได้นะครับ
นายจักรพงศ์เขาเล่าแบบนี้เขาไปเที่ยวสถานบันเทิงตามปกติ
เหมือนวัยรุ่นทั่วไปกับเพื่อนแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
ชกหน้าเขาก่อนระหว่างนั้นเนี่ยกาดก็ไปห้ามปรามแยกกัน
ซึ่งเขาตัดสินใจหนีดีกว่าหนีออกมานอกร้าน
แต่ปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวไปดักรออยู่ด้านหน้า
และตรงเข้าไปทำร้ายก็เลยวิ่งหนีหลบไปข้ามถนนออกไป
ตรงตลาดเกษตรอีกฝั่งหนึ่งแต่ข้อร้ายครับวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าว
ไล่ตามมาทันทำร้ายใช้ไม้ตีใช้เก้าอี้ตี
พร้อมยอมรับว่าเหตุการณ์นี้คิดว่าตัวเองอาจจะตายแล้ว
ด้วยซ้ำไปนะฮะไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
เอามือกุมหัวตลอดเวลาครับแต่ ก็ยังได้สติตลอดเวลานะครับ ไม่ไม่ได้
สลบหรืออะไร ครับแต่ก็พยายามที่จะไม่กระดุกกระดิกเพื่อ เพื่อ
จะไม่ได้ทำร้ายเราต่ออะไร อืม มือมือที่แตกนี่เป็นเป็นเพราะอะไร เพราะเอามือกุมหัวไว้
แต่โชคดีที่เขายังสามารถพูดจาได้แล้ว
สมองบวมเล็กน้อยไม่ถึงขั้นกับเลือดคลั่ง

สาหัสอะไรมากนะครับตอนเนี้ยเมื่อช่วงเย็นของวันเดียวกันเนี่ย
เมื่อวานตำรวจภูทรกรสินก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบสองคนเนี่ยครับ
อาวุธครบทีเดียวนะฮะทั้งหมดเป็นชาวกรสินเป็นคนจังหวัดเดียวกัน
นี่แหละนะใน สิบสอง คนเป็นเยาวชน แปด คน
ถูกแจ้งข้อหามร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสพร้อมของกลางก็เศษไม้เศษเก้าอี้นะครับ
รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุของผู้ต้องหาที่หนึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพร่วมกันทำร้ายร่างกายในจักรพงศ์จริง
และจักรพงศ์ก็ถูกทำร้ายพร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนและอีกหนึ่งคนที่ถูกลูกหลงก็โดนไปด้วย
นายปราโมทถาวรพร้อมผู้ต้องหาหนึ่งคนเขาเล่าบอกว่า
เขาก็ดื่มกันตั้งแต่แรกก็มีการชนแก้วกันตามปกติไม่มีอะไร
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำแต่จู่พอเมาไงมีอารมณ์ขึ้นมา
ทะเลาะกันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนจู่ก็มีการทะเลาะชกต่อยกัน
อีกฝั่งเนี่ยเป็นฝ่ายชกก่อนนะเขาบอกว่าฝั่งคนที่ถูกบาดเจ็บเนี่ยชกก่อนมา
เขาก็เลยวิ่งไล่ไปชกกันออกไปถึงด้านนอก
กลุ่มวัยรุ่นเด็กอยู่ด้านนอกไม่รู้อะไรเพียงแต่เห็นกลุ่มพี่ที่รู้จักกันเนี่ย
วิ่งเข้าไปก็ไปผสมลงไปช่วยเขาตี ไม่รู้จักกันมาก่อน ก็ตามไปเฉยเลย
แล้วไม่ได้มีเรื่องกับคนเจ็บมาก่อน วันหลังไม่รู้จักไม่ต้องไปยุ่งกับเขาค่ะ
เห็นรุ่นพี่มีเรื่องกันเฮ้ยพี่เดี๋ยวตามไปช่วย
ก็ไปตีเขาอีกทีนี้ก็เป็นสิบสองคนคุณผู้ชมนะฮะ
สภาพที่ปรากฏคือตนเองขับรถกระบะไปเปิดไฟแล้วก็ตีซ้ำอีกนะคุณผู้ชม
เขายอมรับว่าเขาลงมือจริงแต่คิดว่าคนที่นอนลงไปเพิ่งจะล้มลง
ไม่ได้คิดว่าเพิ่งถูกตี ก็เลยเข้าไปตีซ้ำอีกนะฮะ
นายจักรพงศ์เขาก็บอกว่าเขาก็ถูกตีซ้ำต่อไปซึ่งในเหตุการณ์เนี่ย
ได้มีการห้ามปรามกันแต่ไม่คิดว่าจะมีการเอาถึงตายหรอก
แต่ภาพที่ปรากฏแบบนี้ยอมรับว่าเขาเสียใจนะ
ต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียหายผู้บาดเจ็บด้วย
ส่วนขั้นตอนของคดีนั้นก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
เอามาพูดตอนนี้มาขอโทษก็ไม่ทันแล้วเขาบาดเจ็บกันไปสาหัสแล้ว
แล้วก็ตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีก็ต้องติดคุกติดตารางกันไป
ทำอะไรต้องคิดก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบว่าเฮโลตามกันอืม
สุราไงเหล้ามันก็เปลี่ยนนิสัยนะฮะ